พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยภูมิกันหน่อยนะคะไปเจอชายสามคนเนี่ย
กำลังชำแหละเนื้อสุนัขแล้วก็จะนำมาย่างกิน ทีนี้มีคนไปเจ โอ้โห
มีคนไปเห็นเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็นำมาโพสต์ในโซเชียล
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักล่าสุดเนี่ยตำรวจจับตัวหนึ่งในสาม
ได้แล้วยืนยันว่าเขาไม่ได้ฆ่าแต่ว่าสุนัขเนี่ยตายจากการถูกรถชน
แต่ว่าที่เห็นนี้เป็นชายในคลิปเขากำลังชำแหละเนื้อสุนัขเพื่อนำมา
ย่างกินนะคะแล้วก็ถูกนำมาโพสต์ในเพจ
มูลนิธิ Watchdog Thailand พร้อมข้อความว่าจับสามคนฆ่ากินหมา
บ้านหนองแขมอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิสุดสลด
หดหูกับภาพและคลิปวิดีโอสามคนจับน้องหมาใส่กระสอบ
ทุบหัวแล้วชำแหละชำแหละกินเหลือแต่เศษเนื้อชิ้นเล็ก
อืม หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเรวัตยวงอักษรผู้กำกับการสภ.
เนินสง่าสั่งการให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มชายสามคนที่ปรากฏในคลิป
ล่าสุดเนี่ยคุมตัวได้แล้วนะคะหนึ่งในสามที่ปรากฏในคลิปคือ
นายเสกสรรอายุสามสิบสี่ปีคือจับได้ที่บ้านพัก
แล้วก็เป็นพื้นที่ชำแหละเนื้อสุนัขนำมาย่างกินด้วย
จากนั้นก็นำตัวนายเสกสรรเนี่ยมาสอบสวนที่ที่โรงพัก
ส่วนอีกสองคนคือนายบุญเลิศอายุหกสิบห้าปีแล้วก็นายมงคลอายุสี่สิบเอ็ดปีหลบหนีไปก่อนตำรวจจะไปถึง
นายเสกสรรเนี่ยเล่าค่ะว่าเมื่อเย็นวานนี้เขากับพวกอีกสองคนไปเก็บสุนัขจากข้างทางละแวกบ้าน
ซึ่งก็เป็นสุนัขที่ถูกรถชนแล้วก็มีคนนำมาทิ้ง
ก่อนที่พวกของเขาเนี่ยจะไปเก็บใส่ถุงปุ๋ยมาจำนวนสองถุง หรือสองตัวเพื่อนำมาย่างกิน
โดยตัวเขาเองเป็นคนลงมือแล่เนื้อจากนั้นก็นำเนื้อมาย่างมาปรุงเป็นอาหารกินกัน
แล้วก็มีคนไปถ่ายคลิปจนเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
ผมเลยเขาจะเอาไปทิ้งกับเสียดายเนอะผมเลยเอามาผมเลยมาทำ
ผมเป็นคนทำเองแต่ไม่รู้ว่าจุดไปเขาไปเอาตรงไหน แต่แต่เราได้ฆ่าได้ได้ไหม
ครับไม่ได้ฆ่าครับ เออสุนัขตัวมันตายกี่ตัว มาสองตัวครับ สุนัขตายทั้งสองตัว รถชนมันตาย
รถชนครับเขาโยนมาข้างทางนะ อ๋อเขาโยนมา เลยโทรบอกให้ทางนี้ไปเอา อ๋อ
แล้วเอามาทำอะไรครับ ก็มาทำย่างกินนะครับ โอ้โหรถชนทีตายสองตัวเลยนะคะ
เออ แล้วก็ทานสุนัขอืมอะตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
พบเนื้อแล้วก็เครื่องในของสุนัขไปพบจอบขุดดินแล้วก็ถุงปุ๋ย
ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นนายเสกสรรปฏิเสธไม่ได้ฆ่าสุนัข
ซึ่งก็จะต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะก่อนแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ